สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ

คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
อีสานตอนบนตามยอดดอยยอดภูต่างนะครับ
ครั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นกัน

โดยเฉพาะวันนี้เองหลายพื้นที่ในบริเวณภาคอีสานตอนบนครับ
อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณจังหวัดเลยหนึ่งพื้นที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะครับที่วางแผนจะไป
ที่เดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวนั้น ตอนนี้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ในสาย

ปัญญาพรผู้สื่อข่าวที่อยู่ในบริเวณจังหวัดเลยนะครับสวัสดีครับคุณบุตรครับ
หนาวเหมือนกันไหมครับนักท่องเที่ยวปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับถือว่าสภาพอากาศปีนี้ค่อนข้างที่จะหนาวช้ากว่าปีที่แล้วนะครับ ครับ

สองนะฮะทำให้สภาพอากาศเนี่ยหนาวเย็นลงเล็กน้อยตามยอดภูนะครับ
ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกที่สวยมากเลยนะครับ
ส่วนยอดภูแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเลยเนี่ย
มีอุณหภูมิต่ำลงเช่นอุทยานแห่งชาติภูเรือภูสวนทรายอำเภอนาแห้ว
ภูกระดึงและอำเภอด่านซ้ายภูลมโลทุ่งสกุระหรือที่
นักท่องเที่ยวเรียกว่าดอกนางพญาเสือโคร่งอะ
แหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตของจังหวัดเลยนะครับ

อุณหภูมิโดยตัวเฉลี่ยโดยยอดภูอยู่ที่ หกถึงสิบ องศาครับ
ส่วนช่วงสายหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาครับ
ครับนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันพ่อนะครับมีวันหยุดต่อกันหลายวันนะครับ
มีนักท่องเที่ยวแห่ทะลักเข้ามาเที่ยวจังหวัดเลยพอสมควรนะครับ
ทำให้เงินสะพัดเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยล้านนะครับ
เช่นอำเภอเชียงคาน ภูเรือภูสวนทรายนะครับ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็ได้เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวมานะครับ
ก็ปรากฏว่า ปีนี้ไม่หนาวเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ
ก็ยังมีโอกาสได้ใส่กันบ้างนะครับตรงนี้นะครับ
ส่วนที่พัก โดยทั่วไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ
เพิ่งจะต้อนรับปีใหม่เนี่ยไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าแหล่งท่องเที่ยวสถานที่พักนี่เต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้
ครับแล้วตอนนี้คนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
จากอากาศที่ค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่องมีเจ็บไข้ได้ป่วยกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจากสภาพอากาศที่ลดลงเนี่ยนะครับทำให้ตามโรงพยาบาลเนี่ยรับผู้ป่วยโดยเฉพาะคนชรา
แล้วก็เด็กเล็กนะครับที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปให้ปรับปรับตัวสภาพไม่ทันเนี่ยนะฮะ
ให้เป็นไข้เป็นเป็นหวัดกันพอสมควรนะครับก็เยียวยากัน
ทางโรงพยาบาลก็ทำการช่วยเหลือเยียวยากันไปนะครับก็ช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพนิดนึง
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นที่จะเข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดเลยนะครับ
กรณีที่จะมาสัมผัสอากาศหนาวเนี่ยนะครับ ก็ขอให้เตรียมเสื้อผ้าแล้วระวังสุขภาพไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่า อากาศที่นี่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อย ครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณบุตรครับนี่คือสภาพล่าสุดนะครับ ของสภาพอากาศในบริเวณจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่คุณบุตรได้บอกไปนะครับว่าปีนี้นั้นอาจจะไม่ได้หนาวเหมือนปีก่อนนะครับ
แต่ก็ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันในช่วงเช้า
สิ่งสำคัญก็คือการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นสภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลง
มีทั้งฝนมีเรื่องของความหนาวเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
รวมไปถึงแดดตอนกลางวันก็ยังคงค่อนข้างร้อนในหลายจุด
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
คุณผู้ชมครับล่าสุดจากการตรวจสอบพบว่า
ปัจจัยสำคัญที่นำความหนาวเย็นมาให้อย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้น
ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง
การว่าจะแผ่ปกกลุ่มแบบนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์
ก็หมายความว่ายังจะสามารถทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
มีอากาศเย็นต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนบริเวณตามยอดดอยยอดภูอาจจะหนาวหน่อย
พบว่าบางจุดนั้นอาจจะหนาวถึงหนาวจัด
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปสัมผัสความหนาวเย็นตามยอดดอยยอดภู
ในระยะนี้คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
ใครที่มีโรคประจำตัวก็ไม่ควรที่จะขึ้นไปอยู่บริเวณดังกล่าวเป็นระยะเวลานาน
อาจจะทำให้อาการกำเริบขึ้นได้
ในขณะที่หนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เห็นเป็นเส้นยาวสีฟ้าณขนาดนี้
จะสังเกตว่าตอนนี้ยังคงมีบางส่วนเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับถือว่าเป็นปัจ
สำคัญเลยทีเดียวที่จะยังคงสามารถทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนต่อไปได้นะครับรวมไปถึงมีกลุ่มเมฆหนาตาดังนั้นจึงทำให้บางพื้นที่เช้าวันนี้ท้องฟ้าอาจจะดูอึมครึมเป็นพิเศษนะครับอากาศจะเย็นสบายตลอดทั้งวัน
การว่าคลื่นกระแสลมดังกล่าวนี้จะปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือต่อไปหนึ่งวันเต็มๆ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะค่อยเขยิบขึ้นไปอยู่เหนือประเทศไทยของเรา
นี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนบนปัจจัยต่างที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

สังเกตว่าบริเวณตอนบนของภาคเหนือยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆอยู่เป็นระยะระยะ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้เมฆก็ลดลงจากวันสองวันที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่นั้นกลุ่มฝนจะไปก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซะส่วนใหญ่นะครับ
ในขณะที่เรื่องของอุณหภูมิจากการตรวจสอบ
พบว่าหลายจุดหลายพื้นที่ในเช้าวันนี้นั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
พื้นที่สีน้ำเงินที่เห็นอยู่ในขณะนี้
เช้าวันนี้แผลลงมาปกกลุ่มแถวบริเวณภาคอีสานนะครับอยู่เหนือภาคอีสาน
จึงทำให้บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนนั้น

วันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียต
เหนือภาคอีสานกลางตอนบนได้สัมผัสอากาศเย็นกันในช่วงเช้า
ส่วนภาคกลางตอนล่างก็อุ่นกันนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงช่วงบ่าย
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียตเหนือตอนบนครับ
อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวัน

พบว่าอุณหภูมินั้นยังคงเย็นอย่างต่อเนื่อง
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยน่าจับตา
น่าจับตามองในวันพฤหัสบดีนะครับ
พบว่ามวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอก

จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือ
ก็จะทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียต
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
พบว่ายังคงพบปัจจัยสำคัญอย่างมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลาง

ทำให้ฝนวันนี้ตกอยู่ในเกณฑ์กระจายเท่านั้น
ส่วนใหญ่จะตกอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคลื่น
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีลงไป

ชาวเรือที่จะออกเดินเรือควรเพิ่มความระมัดระวัง

อย่างที่ได้เน้นย้ำไปนะครับว่าฝนส่วนใหญ่นั้น
ยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณสามจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง

ในช่วงเช้าถึงช่วงสายก่อนที่ช่วงค่ำ

ตกแบบนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ที่เน้นย้ำก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

ว่าวันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นกว่าเมื่อวาน
เล็กน้อยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถให้จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป